ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ

ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ

พี่น้องชาวไทยไปลงประชามติกันด้วย

เมื่อสักครู่ก่อนที่จะถ่ายทอดสด
ผมเดินไปดูที่ห้องแต่งตัวนักมวยมา
ทรงก็ไปเดินดูทุกคนบอกว่าวันนี้

มุมน้ำเงินเนี่ยต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับเพราะว่า

ชนะน็อกมาตลอดแล้วก็เป็นการน็อกยก

วันนี้จะครบห้ายกหรือเปล่าน่าสนใจนะครับ
วิทยามา ฝ่ายแดง

เขาคือแดงบุรพาเล็ก
สขเล็กทวีวัฒนา

สขเล็กทวีวัฒนา

ชนะสี่สิบสามแพ้สิบสามครั้ง

เผ่ามงคลอายุ สิบหก ปี

ชนะ ยี่สิบหก แพ้ สิบ ครั้ง

สกลนครยกแรกที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงเนี่ยซ้อมอยู่มกรุงเทพธนบุรีนะครับ

รายนี้ฟอร์มช่วงหลังก็มีแพ้มีชนะนะครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินเนี่ย

การฟิตซ้อมนี่ไม่ต้องสืบเลยครับเต็มที่เต็มถังนะครับ
ปล้ำกับพวกฝันสอเพลินจิตพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นครับ

นี่เตรียมตัวจะไปแข่งมวยสามวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกที่อาคารนิมิบุตรครับ
ในเร็ววันนี้เลยครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับมุมน้ำเงินเนี่ยโอ้โหช่วงหลังสดเหลือเกินครับ

แล้วก็เป็นการน็อกยกแรกด้วยเดี๋ยวดูครับวันนี้จะมาสวมบทโหดเลยหรือเปล่านะครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ครับขณะที่มุมน้ำเงิน
มีรองนายกอบตลูกหนองย่างทอย
จากเพชรบูรณ์นะครับ คุณเจนรงค์

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรสำเร็จนะครับ
เอาละครับ ดูเดือดแน่นอนนะครับเข้มข้นเหมือนเดิม
ครับแก้วครับคุณภาพศึกยอดมวยไทยรัฐติดตามยกที่หนึ่งครับ

ส่วนผมนั้นชอบพี่ ป่าบอกว่าชอบแดงผมชอบน้ำเงินนะ มาดู

จอมน็อกเอาท์คนใหม่

จนได้ฉายาว่าจอมน็อกเอาท์คนใหม่นุ

มุมน้ำเงินนะในศึกยอดมวยไทยรัฐ นี่ไง นี่นี่สี่

ยกแรกมานี่กะเอาน็อกเก็บสถิติเป็น

นี่ถือว่าเป็นการขึ้นชั้นของฝ่ายน้ำเงินนะ โอ้โหแข้งซ้าย ใช่ สามยกนี่ต้องเอาให้อยู่นะเพชรสำ
อบตหนองย่างทอย เหนียวอะ บุรพาเล็ก
เรียกว่าลายนี้ต่อยระดับพวกเชอรี่อะ เออ

ดูรุ่นน้องน็อกตลอด

วันนั้นหันเจาะเจาะล่างเจาะยางไปยางแตกเลย
ทั้งบนทั้งล่างหนักแรงทั้งสิ้นแล้วครับ

ซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อด้วยนะ

ซ้ายกับขวาแล้วใส่กันสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
แล้วมวยหนักแบบนี้แล้วซ้ายกับขวาด้วย
ต้องดูเลยนะคู่นี้มีเสน่ห์นะ
แม่ขยับด้วยความมั่นใจนะ
ผ่านมวยเป็นรองก็จริงครับ

หนักแรงอยู่ที่น้ำเงินเลยนะครับ
แต่กระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยนี่อยู่ที่แดง

นี่ครับนี่เจอซ้ายไปก่อน
ไม่มีการยืนคุยแล้วครับที่ตรงนี้

ชนะสวยเนี่ยผมมองเดี๋ยวเข้ารายการใหญ่เลยนะน้ำเงิน

เพชรสำเร็จ เล็งดูอยู่นี่คือโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ

นี่ได้ข่าวว่าถ้ามีถึงหกน็อกเมื่อไหร่นะรับรางวัลจากไทยรัฐเลย
โอ้ต้องได้เลยนี่เอาจริงนะเนี่ยดูดิ
นี่ดูดู ชุดใหญ่โอ้โหอันตรายทั้งสิ้นเลยนะ มา โอ้โหโอ้โห
หนักจริงพี่ป่า ไร้กาดไร้กาดดูครับอาวุธมวย
ดูดิ เอาเร่งมากๆฟิวขาด
ดูออกเป็นชุดเลยเนี่ยเรียบร้อยเลยเห็นไหม

นี่เป็นสิ่งที่แปลกนะ
ยังไม่ทันตั้งหลักเลยแตกแล้วหน้าผาก
ที่ห้าหรือเปล่าดูครับเกมเจาะยางตลอด
โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับเพชรสำเร็จ

ไม่ลงแดงเหนียวไปปลายด้วยนะ

ยังไม่ทันตั้งหลักเลยอะแดงบุรพาเล็กก็ดูดิ
ยกหรือเปล่าลงหรือเปล่าที่เก่าตลอด
อยู่ได้หรือเปล่าหมดยกซะก่อน
โอ้โหมวยคู่แรกเราดุจริงๆครับ

นี่ เตะขาเจาะยางครับ เออ
จังหวะที่โดนนับครั้งแรกนะครับ ครับเตะขาเจาะยางโอ้โหจนแดนบุรพาเล็กทนไม่ไหวครับ

ฟังกรรมการนับแปดยกแรกเลยครับ อ่าพอ

มาลุ้นครับจะทำสถิติน็อกสี่ไฟล์รวดได้หรือเปล่านะครับ
ช่วงนี้ขอบพระคุณไปยังกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ผู้ใหญ่ใจดีใครมีสตุ้งสตังค์ก็เรียนเชิญนะครับ
นับหนุนศึกยอดมวยไทยรัฐครับช่วยๆกันครับ
สุโขทัยเข้ามาให้กำลังใจในศึกยอดมวยไทยรัฐอีกแล้ว
จริงพี่ป่าคู่นี้ผมชอบทั้งคู่เลยนะ
แต่ถ้าเลือกตัวหนึ่งผมชอบสดแบบน้ำเงินเลยเพชรสำเร็จนี่

ต้องดูเกมก่อน ดู ดูดูให้จบก่อนว่าเกมวันนี้จะออกมาในรูปไหนนะครับเออ ดูดิ
หมัดเท้าเข่าศอกออกได้คมมากเลย

ต้านอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง แข้งหมัดสารพัดเลย
เป็นมวยที่ออกอาวุธได้หนักมากเลยนะ
การฟิตซ้อมดีพรสวรรค์ใช้ได้
การออกหมัดนี่ทิ้งทั้งหัวไหล่เลย
เพราะว่ามวยอย่างนี้อยู่ในสายตาพี่น้องแฟนมวยแน่นอน
ใช่แล้วมวยหายากด้วยนะมวยแบบนี้
ดูดิโอ้โหศอก

ทำเขาได้ดีนะแต่โดนแล้วมีอาการหรือเปล่า

หัวใจแดงใช้ได้ด้วยพี่ป่า

แต่ว่ามันออกมาแต่ลำแข้ง

เจาะยางก็น่ากลัวอันนี้ยังไม่ค่อยเห็นเข่าเท่าไหร่
แต่สงครามยังไม่เลิกนะครับคุณผู้ชม

ดูว่าจะขึ้นมาเป็นยอดมวยคนใหม่ได้หรือเปล่า

นะ โอ้โห น่ากลัวจริงๆ นี่ครับ

จากน่าจะจากไทยรัฐด้วยนะ จอมน็อกเอาท์ โอ้
แฟนที่ติดตามดูเลยนะครับว่าอันตรายยังไงดู

ลงทุนมาดูเลยบอกว่าเนี่ยจะมาดูน้ำเงินหน่อยมันออกอาวุธยังไง
โอ้โหดูครับเอาโดนสวนโดนสวนเอาว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงถ้าเจอเจอ
เอาเดินแดนบุรพาเล็กยังกั้นใจแข็งใจเดิน
ยังยังยังลุ้นต่อนะยังอันตรายต่อยังอันตราย ถ้าโดนบ้างจะเป็นยังไง ออกหมัดได้สวยด้วยนะน้ำเงิน เออเวลา
แดงบุรพาเล็กโดนไปสองนับแล้วมีทางเดียวต้องน็อกให้ได้แดงพี่ป่า ไม่ไหวไม่ไหว เจ็บ
ไม่ไหวไม่ไหว ของแท้ของจริงเลย
จับตาติดตามครับคุณผู้ชมกับนักมวยรายนี้นะครับ

จากไทยรัฐด้วยต้องบอกอย่างนี้เลย เป็นมวยปั้นของสุดยอดมวยไทยรัฐเลยท่านผู้ชม ห้าไฟเลยนะยก
หนึ่งยกสอง มีสิทธิ์แล้วอย่างนี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์โอ้โหสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวหาทางชิงแชมป์แล้ว ไทยรัฐแล้วแบบนี้ โอ้โห ไร้กาจจริง

ผมว่าตอนนี้แฟนทางบ้านจับตาติดตามแล้วด้วย